เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ถึงจะช้าแต่ก็น่ารักนี่คือนิยามหนึ่งของเจ้าสล็อตค่ะ ซึ่งสล็อตเนี่ยถือว่าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีการเคลื่อนไหวได้เชื่องช้าที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสล็อตให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
สล็อตนะคะน่ารักมากเรียกได้ว่าความเชื่องช้าแล้วก็บ้องแบ๊วของเขาเนี่ยทำให้สล็อตกลายเป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็ครองใจใครหลายๆคนนะคะถึงขั้นที่ล่าสุดมีการจัดตั้งวันสล็อตสากลให้เลยทีเดียวก็คือตรงกับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะซึ่งถือว่าเป็นการตั้งโดยมูลนิธินะคะในประเทศโคลอมเบียมีการจัดตั้งวันสล็อตสากลขึ้นเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญทั้งวิถีชีวิตการเป็นอยู่การอาศัยตามธรรมชาติ
ของเจ้าพวกสล็อตพวกนี้ค่ะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่เชื่องช้ามาก แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ แขนที่ยาวของเจ้าสล็อตที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
จะเห็นได้ว่าเป็นตัวที่

ในทวีปอเมริกาตอนกลางและก็ตอนใต้

สล็อตนี้นะคะถือว่าเป็นญาติใกล้เคียงกับตัวกินมดนะคะคุณผู้ชม

คือสล็อตสองนิ้วแล้วก็สามนิ้วมีทั้งหมดหกสายพันธุ์
เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ตอนนี้ถึงขั้นวิกฤตใกล้สูญพันธุ์เลยทีเดียวนะคะ
แต่รู้ไหมคะว่าในแต่ละปีเจ้าสล็อตเนี่ย
ถือว่าเป็นสัตว์ที่เชื่องช้าทุกย่างก้าว
ต้องจบชีวิตลงเพราะถูกรถชนไฟช็อต
แล้วก็อีกหลายสาเหตุนะคะทำให้มูลนิธิในโคลอมเบียเนี่ย
เขาต้องออกมาดูแลแล้วก็ให้คนทั่วโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญ

แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ป้องกันสัตว์โลกสุดน่ารักแบบ slow life
อย่างเจ้าสล็อตกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะไปโลกร้องกันต่อที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ
หลังจากที่ภาวะเรื่องของคลื่นความร้อนหนักนะคะ
ทำให้ต่างประเทศอย่างในประเทศอังกฤษตอนนี้นะคะ
ในเรื่องของคลื่นความร้อนให้ทำให้แผ่นน้ำแข็งเนี่ยละลายเร็วขึ้น
เพราะว่าเมื่อสามปีหลังจากที่มีการระบาดโควิด สิบเก้า นักวิจัย
ในขณะที่ยุโรปเองก็ตอนนี้เผชิญคลื่นความร้อนรุนแรงค่ะ
อุณหภูมิน้ำอุ่นถือว่ามีปริมาณที่อุ่นขึ้นแล้วก็ทำให้แผ่นน้ำแข็งละลาย
แล้วก็ทำให้การขนส่งที่ฐานเนี่ยหยุดชะงัก เนื่องจากเครื่องบินที่ประจำฐานไม่สามารถขึ้นลงจอดได้
โลกร้อนมากขึ้นแล้วก็มีภาวะโลกร้อนที่ต้องกลับไปมองนะคะ
เนื่องจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของฟอสซิลทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น
ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อพื้นที่ชายฝั่ง
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ได้บอกว่าหากแผ่นน้ำแข็งละลายทั้งหมดเนี่ย
ก็จะใช้เวลาหลายศตวรรษค่ะ แต่อาจจะเป็นการเพิ่มระดับน้ำทะเลในโลกมากขึ้นถึง หก เมตร
อย่างไรก็ตามนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้น
ทั้งเรื่องของสภาพอากาศที่อุ่นขึ้น

ที่จะทำให้แกนน้ำแข็งนั้นกลับมามีความเย็นมากพอ
เพราะว่าร้อนขึ้นแบบเร็วมากสองเท่าจากพื้นที่อื่นๆในโลก
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่บางฤดูเช่นฤดูเนี่ยอาจจะมีอากาศร้อนขึ้นเร็วกว่าปกติ
ของบริเวณอื่นๆทั่วโลกถึงสามเท่าเช่นกัน
นี่ก็คือเป็นในส่วนของการสะท้อนภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยกันลดปัญหาหรือว่าลดปัจจัย
ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนกันหน่อยแล้วกันเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ